ในการรับเข้าทำงานโดยเฉพาะธุรกิจร้านอาหาร

ธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาผู้ประกอบการด้านอาหาร
ร่วมกันกับคณะอนุกรรมการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิ์ด้านเอส
เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในพระราชบัญญัติโรคติดต่อปี สองพันห้าร้อย
และพระราชบัญญัติการสาธารณสุขปี สองพันห้า
ความปลอดภัยด้านอาหารนะครับเนื่องจากที่ผ่านมานั้นสถานประกอบการด้านอาหารหลายแห่ง
รวมไปถึงปฏิเสธรับผู้ติดเชื้อเข้าร่วมงานโดยอ้างว่าไม่ถูกสุขภิบาลอาหารครับ
ผู้บริโภคปลอดภัยทุกคนสบายใจโดยมีผู้ร่วมเสวนาเป็นตัวแทน
จากผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคกรมอนามัยและมูลนิธิศูนย์คุ้มครองสิทธิด้านเอสครับ
เพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจโรคติดต่อจากการสัมผัสอาหาร
ที่ผ่านมาเพราะว่ามีบรรยายงานเรื่องของการบังคับตรวจเลือดบุคคล
ต้องการให้ผู้ประกอบการด้านอาหารคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน
แล้วก็ให้โอกาสในการเปิดรับเข้าทำงานเพื่อความเท่าเทียมกันด้วยครับ